ผ่านวันคล้ายวันเกิดครบหกขวบมาด้วยเช่นกันนะคะ
แม่โบก็และก็ครอบครัวนะคะจัดงานปาร์ตี้แบบอบอุ่นอบอุ่นสไตล์แบ๊วให้ลูกสาว
คือน้องชอบเต้นมากแล้วแม่โบก็สนับสนุนน้องเต็มที่
บอกเลยว่าเต้นปุ๊บตกจะลึงพลึงพลึดกันไปเลย
แล้วก็ใช่แม่โบเพิ่งโพสต์รูปตัวเองกับพี่ปอไปด้วย
ในวันที่คลอดน้องมะลินะคะเห็นบอกว่าส่วนตัวไม่เคยโกหกลูกเรื่องของพ่อ
แล้วก็มีการอธิบายให้น้องเข้าใจไปนานแล้วด้วยค่ะ
ดูจากการเต้นวันนั้นรู้เลยว่าเขามั่นใจมาก
เต้นเริ่มเริ่มลงจังหวะเต้นเริ่มแข็งแรงขึ้น
เริ่มใส่อินเนอร์ที่หน้าตาขึ้นก็คิดถึง
ก็คิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเขาบอกมะลิว่าเนี่ย
มะลิก็ถามว่านี่ทำอะไรกับหนูอะไรอย่างนี้
ใครหลายคนเป็นห่วงว่าแบบเราโกหกลูกเรานู่นเรานี่เรานั่น

แล้วอีกสองสามวันเขาก็ด้วยความเป็นเด็ก
เขาจะบอกพ่ออยู่บนข้างบนเมื่อไหร่จะลงมา

หกขวบยังถามคุณแม่เลยว่าแม่หนูมีพุงไหม
มะลิพี่มีพุงตั้งแต่หกขวบจนถึงตอนนี้